Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power รสชาติดีมีประโยชน์สตาร์อิน

ดานักสู้ชีวิตทั่วประเทศนะครับ
พิธีกรสุดหล่อปานุ่มและก็สาวเป๊กนะครับเพราะเราคือ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้
ก็อาทิตย์หนึ่ง มาพบกัน

กันเลยสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เป็นวันที่คุณผู้ชมทุกท่าน

เหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ที่กำลัง

ที่พักจิตที่พักใจแล้วมาแล้ว
ร้องครบเมื่อใดสิบเพลงรับไปเลยค่ะหนึ่งล้าน
ล้านบาทครับ นักสู้ชีวิตคนล่า

ของเรานะครับท่านนี้

แล้วนะครับแต่ว่าเรามาย้ำถึง

ของเธอนะครับเชิญครับ ป้าชื่อนาง
บุญช่วยนามสกุลจอกพุษา ชื่อเล่น
ชื่อแอลวันเดือนปีเกิดป้าไม่รู้ค่ะเพราะแม่

ก็มาเจอแม่ค้าเขา

นั่นก็คือแม่ทุกวันนี้ที่
เลี้ยงป้ามาดูแลป้ามาประ
คบประงมป้าจนป้าเป็น

ทุกวันนี้ รักมากค่ะรัก

โรคนี้ตอนนี้แม่อายุเก้าสิบห้าแล้วค่ะ
ภูมิใจที่ได้ดูแลท่าน
เราไปเหนื่อยไปทำอะไรมาเนี่ย
เห็นแกยิ้มเนี่ยก็หายเหนื่อยค่ะ

นนในหมู่บ้าน มีอยู่วันหนึ่ง

หน้ามืดมันวูบใจเนี่ย

พาไปหาหมอหมอบอกว่าเป็น

ตอนนี้ดีขึ้นแต่ก็หมอบอกว่าโรคนี้ไม่หายขาด
ทำงานหนักก็ไม่ได้เป็นความดันด้วย
พอป่วยนิดหน่อยก็โรคตามมาเยอะแยะเลยค่ะ
ลุงแฟนป้าค่ะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาได้เกือบสี่สิบปีแล้วค่ะ
ลุงชื่อแดงครับ เมื่อก่อนผมขับรถกระป๋องครับ
ครับจากพุทธมณฑลสายสองไปเพชรเกษมนะครับ
มีวันหนึ่งช่างเขายกเครื่องใส่รถกระป๋องไว้ตอนนี้ผมก็จะยกลง
พอยกขึ้นปั๊บมันลื่นเครื่องมันเลยทับผมก็เลยปอดมันฉีกครับ
ผมก็เลยต้องผ่าตัดครับ อันนี้เจาะเจาะเป่าปอดครับ
ตอนนี้ผ่าตัดตรงนี้ครับ จากนั้นผมก็หายใจไม่ค่อยอิ่มครับ
เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อย แล้วก็หอบครับทำงานหนักไม่ได้อะครับ
เห็นบอกตอนนี้เหนื่อยหอบเหมือนหายใจไม่พออยู่รินรินอาการเป็นไงคะลุงแดง
มันเหนื่อยแล้วมันมันแน่นด้านนี้นะ เจ็บแน่น เดินประมาณสักสามสี่เมตรก็เหนื่อยแล้ว จ้ะ
เดิมทีนี่ลุงแดงก็เป็นหัวหน้าครอบครัวถูกไหมฮะตอนนี้เรามาเจ็บทีนี้ทำไงกัน
ห่วงแม่ก็ห่วงทุกอย่างเรื่องการกินเรื่องถ่าย
ก็คือ เหมือนเด็กเล็กเลยตอนนี้ก็คือ แม่บุญก็กลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิม อะไรเวลาไม่มี แม่เหมือน
สิ่งที่อยากได้เลย อยากได้อะไรบ้างเนี่ย
อยากได้รถเข็นวิวแชร์ค่ะ แล้วก็ซื้อแพมเพิร์สเอาไว้เยอะๆ
เวลาไม่มีแล้วเราก็ไม่ลำบากเรื่องแพมเพิร์ต
นี่เพื่อแม่เลยถ้าได้ตังค์ไปซื้อแค่วิวแชร์กับแพมเพิร์ตนี่ก็สุขใจแล้วเหรอคะพี่บุญช่วย

บอกว่าอันความกระตันอยู่เมตตากรุณาปานีนี่นะคะ
มีคุณค่ามากมายมากกว่าเงินทองที่จะหาได้
ไม่สามารถเอาอะไรมาแลกได้ไม่สามารถซื้อหาได้
ต้องทำด้วยใจแล้วผู้ที่ได้รับนี่ก็เปี่ยมด้วยความปิติจริง
เรียกได้ว่าต่างคนต่างกรุณากันต่างคนต่างเป็นบุญกุศลเกื้อหนุนของกันและกันจริง
ก็ดูแลกันไปดูแลกันมานะฮะมาพบกับเธอเลยนะครับคุณบุญช่วย
หญิงกระตันอยู่ดูแลแม่ผู้ไม่ได้ให้กำเนิดครับ

ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับให้คุณบุญช่วยต้องนั่งคุยกับเรานะครับ
เพราะว่าคุณบุญช่วยนี้เข่าขวาได้รับอุบัติเหตุรถพ่วงชนขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ทางด้านนี้ก็เลยยืนนานไม่ได้

วันนี้มาพร้อมกับคู่ชีวิตนะครับคุณแดงสวัสดีครับ

คุณยายบุญหรือคุณแม่บุญของคุณบุญช่วยเนี่ยอายุเก้าสิบห้าปี แน่ๆล่ะต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วยกันบ้างล่ะ

ชราแล้วทำยังไงครับเวลาจะต้องไปหาหมออะไรอย่างนี้
สิฮะเพราะว่าตัวคุณบุญช่วยเองก็อายุไม่น้อยแล้วลุงแดงก็ไม่แข็งแรงไปกันยังไงคุณบุญช่วย
ไปแท็กซี่ค่ะเพราะลูกก็ต้องไปทำงาน

ก็ข้างบ้านบ้างแท็กซี่อุ้มบ้างอะไรอย่างนี้
แท็กซี่แล้วก็แท็กซี่มาช่วยอุ้มหน่อยอะไรอย่างนี้

ไปหาหาหมอเนี่ยคุณหมอว่าไงกับคุณแม่คุณยายบุญบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้าง
มาอีกแล้วว่างั้น มาอีกแล้ว เป็นยังไงมั่งค่ะแล้วก็พอแม่บอกอาการ แกก็จัดยาให้แล้วก็บอกว่าโรคคนแก่นะป้านะต้องทำใจ เขาว่างั้นค่ะ มาอีกแล้ว ครับ ค่ะ

ช่วยพอทราบไหมว่าคุณแม่คุณบุญช่วยเนี่ยคุณยายบุญเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กเนี่ยทำไมท่านถึงได้อายุยืนขนาดนี้
ก็ที่เห็นเห็นนะแกชอบกินข้าวกับกล้วยถึงแกตอนแกไม่แก่แกก็ชอบกินข้าวกับกล้วย
จนกระทั่งทุกวันนี้แกก็กินข้าวกับผลไม้กับกล้วยกับแตงโม แตงโม
มะม่วง ค่ะมะม่วงแล้วก็ ละมุด ละมุดด้วยแล้วก็ปอกแล้วก็เฉือนเป็นชิ้นคำให้แก กล้วย น้ำว้า ละมุด
เดี๋ยวต้องกลับไปทานบ้างแล้ว
ยิ่งไก่นี่แกไม่เอาแกบอกไก่กินแล้วปวดขา แกก็บอกว่าถ้าไม่กินได้ก็ดีนะลูก เปลี่ยนเป็นปลาก็ได้แกบอกแกบอก ค่ะ
พี่บุญช่วยหวังว่าคุณยายบุญจะอยู่ได้สักนานเท่าไหร่ฮะ
ก็อยากให้แกอยู่กับเราตลอดไปค่ะใจหนึ่ง
แต่อีกใจหนึ่งก็เหมือนกับจะล้างทรมานแก
แต่ใจอยากจะดูแลแกตลอดไปถึงจะตอนไหนก็ไม่ไม่ไม่ว่า ก็จะพยายามเลี้ยงเลี้ยงแกให้ถึงที่สุดนะคะ
อันนี้เราก็คุยกันตามตรงอะเนาะว่ามันเป็นธรรมดาของโลก
ซึ่งย่อมมีเกิดและแก่และเจ็บและตายเนอะ

ก็คง ก็คงต้องทำใจ
ก็ดีใจอย่างหนึ่งคือแกหมดทุกข์
แต่ก็เสียใจอย่างหนึ่งคือแกไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
แต่ก็ยังไงก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ

สายตาที่มองกันแล้วหอมแก้มแล้วพูดส่งท้ายว่ารักไหม
รักหมดหัวใจนะ รัก รักมากไหม
รักเบิดหัวใจ อืม
หนูไหม รักมากก็เปล่า รัก หมดหัวใจเลย เอ้ยหมดหัวใจเลย
ไม่ว่าโลกและการเวลา
ไม่ว่าโลกและการเวลา
จะพลากอะไรไปแต่เสียงนี้เป๊กมั่นใจว่าจะกล้องอยู่ในหูของคุณบุญช่วย
ไปตราบสิ้นลมหายใจเช่นกัน

แต่วันนี้สิ่งที่เราพอจะทำให้แกได้นั่นก็คือที่คุณช่วยหวังไว้ว่าจะอยากได้รถวิวแชร์หรือรถเข็น

แกออกไปสูดอากาศบ้างไปเที่ยวบ้าง หวังหรือฝันไว้ไหมครับว่าอยากจะพาแกไปที่ไหนเข็นไปที่ไหน
ถ้าใจคิดถ้าเป็นไปได้อยากจะพาแกไปวัดหลวงพ่อคูณค่ะเพราะแกชอบไป
ตอนที่ยังอยู่ปากช่อง ถึงไม่มีใครพาแกไปแกก็จะไปรถบัสแกก็ไปแกแกรักเคารพหลวงพ่อคูณมากค่ะ
ก็นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะพากันไปถ้าได้วิวแชร์เนาะ ค่ะถ้าพาไปได้ก็น่าจะดีนะเป๊กว่านะ ค่ะ
ถึงถ้ามีเงินหรือมีรถก็จะพาไป
เป็น ความสุข ทางใจสิ่งหนึ่งเหมือนกัน

ทีนี้ที่บ้านของคุณบุญช่วยเนี่ยเป็นบ้านบ้านเช่าหรือ
เช่าค่ะลูกเขาเช่าก็ตอนนั้นพ่อด้วยก็ช่วยกันออกค่าเช่า
เพราะว่า มันหกคนอยู่กันไม่หมดก็เลยเช่าบ้านเป็นหลังอยู่
แต่พอพ่อมาเป็นมาซุดเนี่ยช่วงนี้สุดค่ะ จ้ะ
ค่าที่อยู่อาศัยตีสักหกพัน น้ำไฟค่าเช่า ค่ะ ค่ะ

ค่ะแต่เจ้าของบ้านเขาก็ดีมาก

จะสิบปีแล้วมั้งค่ะประมาณนั้น
เจ้าของบ้านที่เขาให้เช่าที่เขาว่าดีมากเนี่ยที่พี่บุญช่วยว่าดีมากเขาดียังไง
บางทีเราไม่มีค่าเช่าสองเดือนสามเดือนเนี่ยเขาจะบอกเราไม่เป็นไร
ผมรู้อยู่เพราะว่าเขาเห็นลูกชายอะค่ะ
เป็นเด็กกระตันยูทำมาหากินและหาคนเดียว
เขาก็บางทีเขาก็ไม่เอาเลยสามเดือนเขาบอกไม่ต้องมาให้ผมหรอกเดือนหลังค่อยว่ากัน

บอกได้สิคนดีเราต้องเชิดชู

ขอบคุณเขาออก ทีวี เลยเขาจะได้ดีใจนะซุนซ้อน สนาน
คุณทิตินันคุณตู่ดิฉันขอบคุณมากนะคะ ที่ให้อยู่บ้านฟรีบ่อยๆ ขอบคุณค่ะ

อย่างคุณบุญช่วยเนี่ยเอาล่ะ จะไป รบกวนเขาบ่อยไปรบกวนลูกชายบ่อยมันก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง

ได้ช่วยตัวเองทำทำด้วยตัวเองหาเงินได้กับให้กับตัวเองได้ ด้วยการร้องเพลงนี่แหละครับ
ครั้งที่แล้วคุณบุญช่วยร้องไปแล้วค่ะสองเพลงเนาะตอนนี้มีเงินอยู่แล้วเนาะสองหมื่น

ขอถามอีกทีนึงจะเอาเงินหกหมื่นไปทำอะไรคะ
อีกแค่สองเพลงเองทำให้ได้นะครับ
อะก่อนจะแข่งลุงแดง ต้องให้กำลังใจเมียแล้วล่ะเดี๋ยวจะเริ่มแข่งขันแล้ว
ลุงแดงพูดให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ขอให้สู้ๆแล้วกันนะครับ รักนะ
รักกันมากี่ปีแล้วนะคะขออีกที

วันแรกกับวันนี้สี่สิบปีที่ผ่านไปความรักยังเหมือนเดิมไหมคะลุง

ถ้าไม่เหมือนเดิมคงแย่กันแล้วแหละ

ชอบแววตาจริงเลยนะไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะตาเชื่อมดีจังเลยนะคะหวาน
เอาละครับตอนนี้ได้กำลังใจจาก สามีสุดที่รักไปแล้ว ค่ะ
แล้วก็คิดว่าได้กำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านอย่างล้นหลามทีเดียวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณบุญช่วย

อินโทรเพลงนี้มีมูลค่า

น่าจะใช่เพลงที่เราคิดเอาไว้

น้ำตาน้องเพนหรือเปล่าคะ

แต่เคยร้องเคยร้อง
ซักผ้าทำอะไรเคยร้องค่ะแต่ฟังจากวิทยุไม่ค่อยได้ฟัง

จำมาตั้งนานแล้วต้องถามลุงแดงนะครับ
ลุงแดงคุณบุญช่วยเคยร้องเพลงนี้ให้ฟังไหมครับ

แล้วแกร้องเป็นไงบ้างครับเพลงนี้

นี่
คือตอนนี้เนี่ยไปทางบวกแล้วล่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะตอบคำถามนี้ได้นะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณบุญช่วย
จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
เพลงนี้แหละครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ
แสดงว่ามั่นใจเต็มร้อยมั่นใจมากนะฮะ
ขอให้ใช้ความมั่นใจนั้นร้องให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ

ช่วยความฝันเป็นจริงแน่นอนนะครับ อะถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ สู้ๆค่ะ
ใจหายเมื่อวันลาจาก น้ำตาไหลพราก
วันเพ็ญจากพี่ไป หนุ่มเมืองชน และสาวมหาชัย
ต่างยืนร้องไห้ รถไฟแล่นไปลับตา
ลาแล้ว น้องเพนลาก่อน ไม่มีบุญย้อนขอลาไปก่อนลับลา
พ่อแม่น้องเขาจองเจ้าบ่าววิวา เป็นเจียนบ้า เพราะว่าไม่รักเขา เลย
ประเพณีคลุมถุงชนให้คนปวดร้าว เจ้าบ่าวเจ้าสาวคงไม่มีสุขเลย
มันหมดสมัย บังคับใจกันเอ่ยพี่โท เอ่ย แผนจำต้องฝืนทน ว่า
นไหน ทะเลมีคลื่น เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน
หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงกายตน ใจเพ่นมองมน คิดถึงคน เมืองชน
ทุกวัน
ตั้งแต่พ่อป่วยมาค่ะ หันหลังให้กันคุยกันก็คุยแบบ
ปรับทุกข์ แห้งไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะคุยอะค่ะ
เพราะใน จิตสำนึกของเราคิดตลอดเวลาว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนาะ

มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณบุญช่วยนักสู้ชีวิตของเราร้อง ร้องได้